สักนิดค่ะคุณถามแล้วดิฉันถามต่อได้ไหม

แต่นี่ไม่ใช่เลยค่ะมันอยู่บนพื้นเต็มไปหมดเลยนะคะ
เจ้าของบ้านที่ราชบุรีเขาบอกว่าเขาได้รับความเดือดร้อน
ก็เลยถ่ายเป็นคลิปให้เราได้ดูกันค่ะ เขาก็ปล่อยสายนะครับนะสร้างความเนี่ยเข้าบ้านไม่ได้แล้วให้อยู่

ก็บอกว่าเงินเดือนกินกันเต็มที่เต็มเหนียวไปเลย
แต่ทำไมงานถึงเป็นแบบนี้นะคะ
คือลักษณะโพสต์ระบายความรู้สึกนั่นแหละ
คุณผู้ชมหลังจากที่เราเห็นคลิปนี้โพสต์นี้แล้วนะคะ
เราก็ไปดูในจุดเกิดเหตุทีนี้เนี่ยเจ้าของบ้านเนี่ย
คุณเจษดาเล่าบอกว่าบ้านหลังจุดเกิดเหตุเนี่ย
เป็นบ้านของเขาคือบ้านเลขที่ร้อยสองหมู่หกตะมนต์พิกุลทอง
อำเภอเมืองราชบุรี บ้านอยู่ใกล้กับวัดพิกุลทอง
บริเวณนี้มีทั้งสายไฟฟ้าสายเคเบิลสายโทรศัพท์สายอินเทอร์เน็ต
คือมันระเกะระกะแล้วบ่อยมากที่ถูกไฟไหม้
ล่าสุดอีกแล้วเหตุการณ์เกิดขึ้น สิบสอง พฤษภาคมที่ผ่านมา
พวกสายเหล่านี้ไฟมันเกิดไหม้ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็เข้ามาแก้ไข
แก้ไขจนเสร็จปุ๊บ ก็สะบัดตูดกลับกันไปเลย
ไม่ได้มีการเก็บให้มันเรียบร้อยนะคะ
ขวางทางแบบนี้นานกว่ายี่สิบวันแล้ว
ชาวบ้านเองตัวเขาเองก็เดือดร้อนกันไปหมด
คุณเจษดาเล่าต่อบอกว่าก่อนหน้านี้นะ
เคยติดต่อประสานไปที่เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าก็ดี
คือหลากหลายหน่วยงานแหละค่ะที่คาดว่าน่าจะเป็นคนรับผิดชอบ
เจ้าสายทั้งหมดเนี่ยคุณรู้ไหมว่าเจ้าหน้าที่ตอบว่าไง
ไม่รู้เหมือนกันไม่ใช่งานของเขาไม่ใช่สายของหน่วยงานของเขา
คือเป็นการปัดให้พ้นตัวไปเป็นครั้งคุณนึกออกไหม
แต่หลังจากที่คลิปนี้ถูกเป็นข่าวแล้ว
คุณคะเจ้าหน้าที่เห็นบอกว่ารีบกุลิกุลจอมาเก็บกันเกลี้ยงเลย
เออต้องรอให้เป็นข่าวก่อนใช่ไหมทำไมล่ะ